คุณผู้ชมครับในขณะที่ผมใช้คำว่าคนกลุ่มใหญ่แล้วกัน
คนกลุ่มใหญ่ของประเทศนี้ให้กำลังใจช่วยเหลือ
ติดตามกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
แต่ก็มีคนอยู่บางคนไม่รู้จักการะเทศะครับ
ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากกับคลิปนี้นะฮะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
เขาเอาคลิปนี้มาลงนะครับ
สื่อสังคมคิดว่าไง

ชาวเน็ตที่เข้าไปแน่นอนครับ